เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการปลูกพริก
เรามีสูตรลับที่ทำให้พริกสีสดดกเต็มต้น

เอาจริงนะ

แต่หลงลืมกันไปแล้วอันที่ฉันทำที่บ้านทำ

ก็เจ้าของช่องนี้ฉีดฮอร์โมนให้พริกเลย
บอกว่าสูตรนี้พริกดกมาก
แต่ละสูตรเนี่ยมันมีหลายสูตรบอกตรง
บางคนใช้นมเปรี้ยวด้วย
แล้วแต่เห็นไหมแต่ส่วนผสมนี้เห็นไหม

นะแล้วคนตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังน้ำส้ม

ตีให้เข้ากันแล้วตั้งกระทะทอดเลย

นี่นี่มันคือฮอร์โมนไข่นะคะคุณ
สมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วไปเทลงถังที่จะใช้ฉีด
แล้วก็เติมน้ำค่ะจุน้ำลงไปนะคะ
ฉีดพ่นให้ทั่วแปลงพริกเลย

และเธอบอกด้วยว่าสูตรนี้ปลอดภัย
ไร้สารเคมีแน่นอน
สูตรนี้ให้ผ่านนะคะคุณดูนะคะ
พริกดกเต็มต้นพริกสีสดเม็ดใหญ่ละลานตาเต็มไปหมด
ผมชอบตรงที่เขาใส่ทั้งน้ำปลาร้า คือบางสูตรนะคุณเขาจะใส่กับ
ปิ ใช่ถ้าถ้าที่บ้านดิฉันแม่ดิฉันใส่กะปิ ใช่บอกแล้วมันมีหลายสูตรแล้วแต่แต่สูตร กะปิด้วย
เอามาบอกอันนี้เปิดสูตรเลย พริกดกคุณนี่สุกแล้วกินได้มันหวาน ดูพริกเขาดิ โอ้ อย่ามาหลอกผมเคยโดนชาวบ้าน
คุณจะหวานเหรอดิฉันจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
พริกเนี่ยนะตอนมันออกเป็นสีเขียวคือมันยังไม่สุก
แต่พอมันสุกปุ๊บมันจะเป็นสีแดง

แล้วเจ้าของสวนเขาบอกว่าเนี่ยพริกสีแดงอันนี้สุกแล้วแล้วมันหวาน
ไม่เชื่อลองชิมสิเขาก็เลยชิมเลยปรากฏว่า
โอ้โหไอคอกแคกเป็นชั่วโมง

ไหนไหนใครบอกว่าหวาน

คือคุณเชื่อว่าพริกสุกแล้วมันหวานได้จริงเหรอ?
ไปดู ดูเรื่องนี้ละกัน
พริกดกเต็มต้นเต็มสวนเต็มถุงแบบนี้
สูตรนี้แหละนะคะสามารถเอาไปลองใช้กันได้

ซึ่งเอาจริงอันนี้เจ้าของเขาไม่ทราบพันธุ์พริกนะอันนี้นะ

แต่ว่ามาเปิดสูตรให้แต่ใครรู้ยังไงคอมเมนต์มาบอกเราเพิ่มเติมกันได้นะคะ
สำหรับสำหรับเคล็ดลับดีที่ส่งมาบอกกันแบบนี้
ที่บ้านดิฉันบางทีใช้เปลือกไข่เอาไปตากแล้วมาตำผสม
แล้วก็ไปโรยตรงตรงโคนต้น
มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะ

มีแร่ธาตุจากเปลือกไข่นะคะที่บ้านของคุณแม่สามีดิฉันก็ทำแบบนั้นนะคะ